เราไม่ได้พูดถึงคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีสักพักนึงแล้วนะคุณภาคภูมิ

คุณผู้ชมก็ถามถึงนะว่าครูปรีชาเป็นยังไงบ้าง
คือมันมีกระแสข่าวลือในโลกโซเชียลช่วงก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ครูปีชาสารภาพแล้วอะไรอย่างนี้

ซึ่งเขาเอาข่าวเก่ามาแชร์กันนะฮะ

สมัยที่ออกหมายเรียกหมายจับใหม่ตอนนั้น
คนก็เลยถามถึงเยอะว่าครูปรีชาเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าในเรื่องคดีคือมันมีคดีหลายคดีนะคะ
วันนี้มีสองเรื่องที่ทำให้ต้องไปสารกัน

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลไปกับภรรยาไปกับลูกสาว

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ
ไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีไปกันแต่เช้าเลย
เพราะว่าครูปรีชาไคร่ครวนเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร
คือสารท่านได้ไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกไปแล้ว

แล้วก็วันนั้นเนี่ยครูปรีชาถูกไต่สวนคนแรก

สารท่านก็เลยนัดไต่สวนอีกครั้ง ยี่สิบเก้า มิถุนายน
แต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยครูปรีชาไม่ไป

สารท่านก็เลยนัดอีกครั้งวันนี้

เพราะว่าคดีอื่นเนี่ยสารท่านจำหน่ายคดีชั่วคราวไว้หมดแล้ว

ใช่ทีนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ

คือกรณีที่ครูเป็นโจทย์ฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เพราะว่าครั้งก่อนครูปรีชาไม่มา

วันนี้ซักค้านครูก็ยังไม่เสร็จนะคะ
สารก็นัด ยี่สิบ สิงหาคมอีกครั้งหนึ่ง

วันนี้เอาคลิปเสียงที่ไปคัดสำเนามา
ครูปรีชายื่นขอจากปอทในคดีแพ่ง
แต่ครูปรีชาไม่รับรองว่าเป็นของตัวเอง
สารท่านก็เลยไม่อนุญาตให้เปิดคลิปเสียงเหล่านี้ค่ะ
ก็นำเอกสารที่ถอดเทปมากว่าร้อยคลิปนะคะ
ถามครูปรีชาทีละคลิป
ซึ่งก็สามารถนำเข้าไปในสำนวนได้
นอกจากนี้ก็ได้เอกสารที่เป็นการแชทไลน์
ฉบับของครูมายื่นกับศาล
ซึ่งพบว่าไม่ตรงกัน
ก็ต้องมีสองอันที่ปลอมขึ้นมา
ทางครูปรีชากับทนายของครูปรีชาก็ยอมรับว่าเออมันไม่ตรงกันจริง
ก็ไปแจ้งความครูกับทนายในข้อหา
นำหลักฐานเท็จเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีค่ะ

วันนี้เนี่ยก็กำลังสืบถึงช่วงที่ครูปรีชา

ซึ่งครูปรีชาบอกว่ามีการตัดต่อมาแล้ว
ทำให้ข้อมูลบิดเบือนฟังเสียงทนายสิทธาดูค่ะ มีเอกสารสามฉบับซึ่งของเขา
ก็คงจะต้องไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูปรีชาแล้วก็ตัวทนายวรยุทธ์นะครับในข้อหา นำพยานหลักฐานเท็จนะครับเข้าสู่กระบวนพิจารณานะครับ
โดยเรามีไลน์ของเขาเองนะครับ

ว่าเอาให้ตำรวจตรวจสอบว่า
อันนี้มันเป็นหลักฐานสามฉบับเนี่ยมันไม่เหมือนกันอะ
อันไหนหลักฐานจริงถ้าเกิดไม่จริงอีกสองอันก็คือของปลอม
นะครับก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันต่อไปเป็น
เป็นคลิปสำคัญในคดีเลยนะครับที่ผมคัดไว้จาก สี่พัน กว่าคลิปเนี่ย
ผมคัดไว้เหลือประมาณร้อยกว่าคลิปนะครับ
อะไรด้วยหรือเปล่านะครับเมียเขามีส่วนรู้เห็นไหมนะครับหรือคนไหนที่มีส่วนรู้เห็นผมส่งให้ศาลหมดนะครับ
เป็นคำถอดคำแปลเพราะว่าเขาไม่ยอมให้เปิดคลิปนะครับทางฝ่าย
ปีชาและศาลก็ไม่อนุญาต แชทไลน์ของเขาเองที่เขาส่งเข้ามานะครับ ว่ามันไม่ไม่ไม่ตรงกันนะครับ
แชทไลน์นี้ไม่เคยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ผมตรวจสอบแล้วเนี่ยเขามีส่งไลน์มาแค่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าผมได้เอกสารมา
คือถ้าพูดถึงคดีในชั้นศาลเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ

ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์เขา
เงินที่ได้รางวัลที่หนึ่งมาสามสิบล้าน

คดีนี้ ทางฝั่งของ หมวดจรูนกับทนายสิทธาก็ยื่นฟ้องศาล
ครูปรีชาเนี่ยเบิกความเท็จ
นำไปสู่การที่สารแพ่งท่านสั่งอายัดเงินของหมวดจรูน

แล้วเชื่อไหมว่าครูปรีชาเองก็ฟ้องอีกครั้งหนึ่งนะ
ฟ้องว่าทนายสิทธากับหมวดจรูนก็เบิกความเท็จ

เนี่ยซึ่งวันนี้ศาลท่านนัดคดีนี้คือคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนกับทนายสิทธาว่าเบิกความเท็จ
ที่ไปกล่าวหาว่าเขาเบิกความเท็จในสารแพ่ง

ก็ทนายสิทธากับหมวดจรูนนะครับก็ต้องมาก็มาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ส่วนทนายของครูปรีชาวันนี้บอกว่าการไต่สวนในส่วนของครูเองก็ยังไม่เสร็จเอกสารแชทไลน์อะไรต่างๆนานา ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของศาลแต่ไม่ได้หนักใจก็เป็นสิทธิ์ของทนายสิทธาที่เขาจะ สามารถเอามายื่น

ที่ถามมาครับก็เป็นการใช้สิทธิ์เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าคดีนี้มันมีการใช้สิทธิ์ได้ตลอด ถ้าคิดว่าเสียหายนะครับเพราะว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอยู่แล้ว นะครับใครรู้ตัวว่าเสียสิทธิ์นะครับคิดว่าเสียหายจากการบุคคลหนึ่งบุคคลใดกระทำละเมิดต่อกฎหมายแล้วก็ ทำให้ตัวเองเสียสิทธิ์ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ ทนายวรยุทธ์ก็เล่าถึงคดีหลักนะที่ไต่สวนในวันนี้ ส่วนครูปรีชาก็ เดินทางกลับไปเลยนะฮะตอนที่เสร็จจากศาลวันนี้นะ

ไม่ได้ตอบอะไรนะครับบอกว่ามีธุระต้องไปต่อนะฮะ
ก็สีหน้าก็ตามปกติเหมือนที่ท่านเคยเห็นแล้วฮะ